แฉเส้นทางกามขอวีซ่าอินเดีย
อ้างว่าไปแสวงบุญแต่ท้ายที่สุด
ไปขายตัวที่ประเทศอินเดียและศรีลังกา
เป็นเส้นทางของหญิงไทยในการไปค้าประเวณี

โดยนายสุดชายรุจิธนวัฒน์
กงศูนย์ประจำสถานกงศูนย์ไทยณเมืองเจนไน
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ที่เข้ามาทำงานนวดสปาและค้าประเวณี
มีทั้งที่สมัครใจและที่ถูกหลอก
โดยมีเครือข่าย สามสิบสาม เครือข่ายในอินเดีย
ส่งหญิงไทยกระจายไปทำงานตามสปาต่างแห่งละ๒๑๐คน
โดยใช้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่าธุรกิจ
อกจากนี้ยังมีการติดต่อเครือข่ายในประเทศไทย
เพื่อหาหญิงไทยเข้าไปทำงานที่อินเดียและศรีลังกาด้วย
นะครับ ส่วนใหญ่ณเมืองเจนไนในอดีตที่ผ่านมา
นะครับได้รับแจ้งจากทางการอินเดียนะครับ
ว่ามีการเข้าไปช่วยเหลือคนไทยนะครับ
ที่ถูกลักลอบมาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะครับ
ซึ่งกรณีล่าสุดนี้มีที่เมืองไฮเดราบัดนะครับจำนวน สามสิบสาม คน
แล้วก็ในอดีตก็มีกรณีเช่นเดียวกันนะครับที่เมืองบังกะลอ
คุณสุชายนี่คือเปิดเผยเฉพาะของเมืองเจไนนะ
แต่จริงมีข่าวออกมาว่าหญิงไทยเข้าไปทำงาน
ทั้งที่มุมไบเจนไนกันกัตต้าแล้วก็นิวเดลีนะครับ
โดยนายนัทสวัสดิ์สาลีกงศูนย์ประจำสถานกงศูนย์ใหญ่ที่เมืองกากาต้า
เปิดเผยว่าเส้นทางการทำงานของหญิงไทย
เป็นการกระจายไปตามเมืองต่างที่มีความเจริญด้านธุรกิจ

ซึ่งนอกจากจะขอวีซ่าท่องเที่ยวและมาทำงานแล้ว
ยังมีการขอวีซ่าธุรกิจมาทำหน้าที่เทรนเนอร์ในการสอนนวดนะ
ซึ่งบางรายถูกตำรวจอินเดียจับกลุ่มแล้วก็ยึดเงินค่าจ้าง
เพราะจริงแล้วตามกฎหมายคือการเป็นเทรนเนอร์หรือฝึกสอนเนี่ย
ต้องไม่มีรายได้เกิดขึ้นแต่บางคนมีรายได้หลายหมื่น
ทั้งนี้เมื่อถูกจับแล้วก็ได้รับการปล่อยตัว
ส่วนใหญ่จะอ้างว่าถูกหลอกลวงมาทำงาน
แล้วก็ถูกบังคับให้ค้าประเวณีด้วยครับ

ว่ามีการจับกลุ่มคนไทยที่มาทำงานสปาในพื้นที่ที่เราดูแล
โดยเข้ามาทำงานเนี่ยผิดกฎหมาย
ก็คือทำงานวีซ่าประเภทธุรกิจ แล้วก็วีซ่าประเภทท่องเที่ยว
ซึ่งก็ทางเราก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า

แล้วก็ มีโอกาสถูกจำคุก ห้า ปีนะครับ
ในลักษณะนี้เนี่ยที่ถูกต้องต้องเป็นวีซ่าทำงานเท่านั้นนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่าการหลบหนีเข้ามาทำงานในอินเดียเนี่ยน่าจะง่าย
เนื่องจากในอินเดียนะคะร้านนวดเนี่ยพนักงาน
มักจะเป็นหญิงสาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสานของอินเดีย
ซึ่งมีหน้าตาคล้ายคนไทยนะคะ
นายหน้าและหญิงไทยเองเนี่ยอาจจะเห็นช่องโหว่นี้
แล้วก็คิดว่าการเข้ามาในทำงานในอินเดียน่าจะต้องง่ายแน่นอนแฝงตัวกลมกลืนกับหญิงเหล่านี้นะคะ
แล้วก็น่าจะหลบหนีสายตาของเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการให้เบาะแสต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
หากเจ้าหน้าที่รัฐบุกจับกุมได้จับกุมได้นะคะ
ก็จะถูกทางการอินเดียเนี่ยดำเนินคดีอย่างหนัก ติดคุกยาวนานนะคะ
ดังนั้นขอเตือนให้ไม่หลงเชื่อและเดินทางเข้ามาค่ะ
คณะกงศูนย์หลายเมืองก็เตือนนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีทั้งเจนไนกากาต้า
แล้วก็คุณดวงกมลก็เป็นของกรุงนิวเดลีนะครับ
การไปเป็นเทรนเนอร์เขาบอกว่าบางทีสอนท่าผิด
ผิดเป็นท่าที่เข้าข่ายผิดกฎหมายค้าประเวณีของอินเดียด้วย
ผิดกฎหมายเลยเหรอคะ คือเป็นท่าลักษณะเกี่ยวกับเหมือนการจะมีเพศสัมพันธ์เลยนะฮะ
ขณะที่กงศูนย์ประจำสถานกงศูนย์ใหญ่ณเมืองมุมไบ
คือนายบรรณาวังวิวัฒน์ก็ฝากเตือนหญิงไทย
ที่จะมาทำงานในอินเดียบอกว่ากฎหมายการค้าประเวณีของอินเดีย
มีโทษหนักจำคุก สามถึงสิบ ปีด้วยนะครับ